หนึ่งประเด็นเห็นไม่ตรงกัน
ชอบกินเด็กหรือชอบป๋าเป
เราลองถามคำถามนี้กับผู้หญิงสองทีมที่คิดต่างกัน

โลกสดใสมากค่ะสีชมพูปุ่งปิ๊งมากพูดเลย
มันมีความรู้สึกว่าเออเราได้เป็นผู้นำมากขึ้น
ชีวิตเราอะชอบอะไรโลดโผนไงคบคนแก่กว่าอย่างเงี้ย
ไปผจญภัยไปอะไรมากๆมันก็ไม่ได้ไขข้อมันไม่ดีถูกไหม อะ

ก็คือลองลองคบมาทั้งสองสายพันธุ์แล้ว

ถ้าเขาตอบคำถามนั้นเราได้เราจะเริ่มสนใจในผู้ชายคนนั้นน่ะ
มันจะเกิดกับคนที่เท่ากันหรือไม่ก็จะแก่กว่า
ผู้ใหญ่มันมีความแบบว่า นิ่งๆ แต่แบบว่าน้ำนิ่งไหลลึก
ถามจริงๆ เด็กกับป๋า ควงใครมั่นใจกว่า
คือด้วยความเด็กมันจะมีความกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊ก
เวลาเดินด้วยกันก็จะอืมเธออืมเธออะไรอย่าง
อะอีนี่กินเด็กดูดิมันกินเด็กกว่านั่นนู่นนี่
ในบริบทที่เราคบกับคนที่อ่อนกว่า เราจะกลายเป็นคุณแม่ไปในบัดดล
แต่พอเราไปเดินกับคนที่แก่กว่ารู้สึกว่าเฮ้ยกูดูแก่หรือเปล่า
แต่พอเรามาเป็นผู้ที่ถูกดูแลจะกลายเป็นลูกสาว
เด็กกับป่าใครรู้ใจกว่า

แต่ถ้าสมมติว่าเดินกับแฟนที่อายุมากกว่าอย่างเงี้ยเขาจะแบบเอ้ยเดี๋ยวรอข้างนอกนะ

ยุคของการฟังเพลงเราคบเด็กอย่างเงี้ยเรา

อย่างเรื่องเสื้อผ้าอะไรเงี้ยถ้ายังเด็กเนี่ยก็จะมีความมุ้งมิ้งมุ้งมิ้งกุ้งกิ้ง
แต่งตัวแบบ เอ็กซ์ เอ็กซ์ หน่อยเซ็กซี่หน่อย
โหเป็นผู้ใหญ่นี่โดนบ่นเป็นพ่อเลยอะ

คือเหมือนแบบชุดหนึ่งมันครอบคลุมมันคุ้มค่า

แล้วก็จะแบบเป็นเด็กที่น่ารักรู้ใจเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ฟังทั้งสองทีมที่คิดต่างกันแบบนี้
แล้วคุณล่ะ อยู่ทีมไหน